อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศกันให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
อากาศหนาวมาเยือนแล้วก็ต้องหาเสื้อผ้าใส่กันซะหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองสวยก็มีเยอะและทั้งหมดนี้นะคะทำความสะอาดแล้วพร้อมใช้งานค่ะ
แต่ก่อนจะไปไหนมาไหนเนี่ยอยากจะย้ำเตือนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกหนักมากนะคะ
ดังนั้นต้องระมัดระวังกันหน่อยและตรวจสอบข้อมูลกันว่าเป็นเพราะปัจจัยอะไรนะคะ
จะมีร่องฝนค่ะที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างที่กำลังเคลื่อนตัวมาบริเวณอ่าวไทยบริเวณภาคใต้และทะเลอันดามัน
จึงทำให้บริเวณภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากจนกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนให้ระมัดระวังกันแล้วนะคะ
คลื่นจะสูงค่ะรวมไปถึงต้องระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มพื้นที่ริมชายฝั่งริมตลิ่งก็ต้องระมัดระวังคลื่นซัดฝั่งกันด้วยนะคะ
นี่ขอย้ำเตือนเป็นพิเศษเลยส่วนภาคเหนือภาคอีสานหรือตอนบนอากาศก็ยังคงหนาวจัดนั่นเองนะคะ
มาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันค่ะสำหรับภาคเหนือภาคอีสานช่วงเช้าอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะคะจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ
ส่วนยอดดอยยอดภูอุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส
เกษตรกรที่ต้องออกไปทำไร่ไถนาในยามเช้า

หาวัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหยในช่วงน้ำแรง
ปกคลุมพื้นพืชการเกษตรด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะดึกถึงเช้าอากาศเย็น
มีฝนร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบ สิบเก้า องศาเซลเซียส
พื้นที่ริมทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตรนะคะ
เกษตรกรต้องควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ปลูกพืชใช้น้ำน้อยพืชอายุสั้น
และระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ
ส่วนทะเลอ่าวไทยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
สำหรับภาคใต้นะคะจะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
เน้นตกหนักทางภาคใต้ตอนล่าง
ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้

ส่วนเกษตรกรไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะ
และระวังโรคพืชจากเชื้อรากันด้วยนะคะ